แน่นอนคุณผู้ชมตอนนี้วัคซีนที่เอาเข้ามาฉีดหรือว่าปักแขนให้กับคนไทย
มันฉีดได้ สิบเอ็ดถึงสิบสอง โดส
คนก็บอกว่าโหขวดนึงต้องสิบสองโดส
ไอ้ปริมาณที่ดูดจากขวดวัคซีนไปปักที่แขนคน

คือมันต้องคำนวณนึกออกไหมคะ
มันจะเท่ากันไหมเราจะได้เพียงพอไหม

มือพยาบาล แต่ละคน หนักเบา ไม่เท่ากันส่วนเชื้อโรคที่อยู่ตรงกลาง

บางคนดูดวัคซีนออกมาน้อยนึกออกไหมฮะ
มีคำถามว่าแล้วมันจะมีฟองอากาศไหม
แล้วขวดหนึ่งคุณดึงไปต้อง สิบเอ็ดถึงสิบสอง โดส
แล้วคนท้ายปริมาณวัคซีนมันจะเพียงพอไหม

ล่าสุดนะฮะนายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์
บดีกรมควบคุมโรคท่านก็ได้ยินข่าวนี้แหละ

ว่าหนึ่งขวดเนี่ยทำไมมันถึงฉีดได้ถึงสิบสองโดส
คำถามคือเอ๊ะคนรับวัคซีนมันจะได้น้อยกว่า

มันจะปลอดภัยไหมมันจะมีภูมิคุ้มกันไหมนะฮะ

เผื่อเผื่อปริมาณที่ควรจะใช้อยู่แล้วเนี่ย

เขาจะบรรจุปริมาณวัคซีนเผื่อไว้ให้แล้ว

และวัคซีนเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่า

คือยังไงก็เหลือ ยังไงก็เหลือ
การฉีดไอ้สิบเอ็ดถึงสิบสองโดส
มันทำได้ต่อหนึ่งขวดของวัคซีน
วิธีการคือเขาบอกว่าเขาใช้เข็มพิเศษคุณผู้ชม
เข็มพิเศษเนี่ยมันทำให้การสูญเสียวัคซีนที่ปลายหลอดมันลดลง
มันเป็นเข็มพิเศษลดการสูญเสียวัคซีน
แล้วก็เพิ่งไอ้พวกอะไรอะฟองอากาศต่าง

แล้วคุณหมอเขาบอกว่าเขาอบรมพยาบาลทุกคน
ที่ทำหน้าที่ในการฉีดเป็นอย่างดี
เทคนิคการดึงยาต้องแม่นยำ

ที่บอกไปพยาบาลแต่ละคนมือหนักเบาไม่เท่ากัน
คนมือหนักเนี่ยก็ดูดวัคซีนออกมาเยอะใช่ไหมคะ

การดึงออกมา สิบเอ็ดถึงสิบสอง โดสเนี่ยต่อขวดเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
องค์การอนามัยโลกเขาก็เห็นว่ามันทำได้แล้วมันเกิดประโยชน์ไง
เพราะว่ามันทำให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนได้มากขึ้น
มันกระบอกของมันเนี่ยมันก็มีมันก็มีบอกปริมาณอยู่แล้วนะ

ท่านก็บอกว่ามั่นใจเถอะมันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติมากกว่า
ขอให้ประชาชนมั่นใจในความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์ที่
ที่เป็นคนปักเข็มวัคซีนในแขนของท่าน
นะฮะเพราะทุกคนผ่านการอบรมและฝึกซ้อมการดึงยามมาเป็นอย่างดีแล้วนะฮะอันนี้เป็นส่วนของ